การฝึกหัดแกะสลักผักและผลไม้ควรเริ่มจากชนิดที่มีเนื้อแน่นแข็งเช่นฟักทอง มะละกอ และแครอท
เพราะถ้าผลไม้หรือผักมีเนื้ออ่อนนุ่มเวลาลงมีดอาจพลาดได้และควรหัดแกะใบไม้ลายเส้นง่ายๆก่อน
เวลากรีดเส้นและรีดใบจะได้ค่อยๆฝึกพลิกมือเพื่อให้รู้จังหวะใช้มีด
จึงถือได้ว่างานแกะสลักเป็นการฝึกสมาธิที่ทำให้ผู้ทำเกิดความใจเย็นขึ้นอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย